คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้หลายพื้นที่มีสายฝนโปรยปลายลงมา

มาเติมเต็มน้ำตามแหล่งน้ำต่างมาดับร้อนในระยะนี้

บางจุดบางพื้นที่คงต้องเตรียมรับมือกับฝน
ที่จะเทลงมาเพิ่มมากขึ้น
แต่บางจุดยังคงแรงอยู่นะครับ

การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไร

ตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดฝนตกชุกก็คือบริเวณร่องฝนครับ
ขณะนี้ไปอยู่บริเวณแถวบริเวณตอนกลางของประเทศจีนนะครับ
ก็หมายความว่าถ้าหากมีพายุก่อตัวขึ้นในแถวบริเวณทะเลจีนใต้
พายุก็จะเคลื่อนที่เข้าสู่แนวร่องฝนนะครับ
แต่ว่าแนวร่องฝนตรงนี้จะเคลื่อนที่ลงมาปกคลุมเมืองไทยของเรา
ก็คาดการณ์ว่าจะเป็นช่วงกลางเดือนหน้านะครับ
เพราะว่าตอนนี้เองจากการตรวจสอบ
พบว่าดวงอาทิตย์ครับก่อนหน้านี้ได้เลื่อนขึ้นไปอยู่แถวบริเวณขั้วโลกเหนือนะครับ
ขณะนี้มีการเลื่อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
มาตั้งฉากในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือของไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา
การตั้งฉากนี้เนี่ยนะครับนอกจากจะทำให้อากาศร้อนแล้วยังเป็นหนึ่งสัญญาณสำคัญนะครับ
ที่จะบอกว่าหนึ่งเดือนหลังจากที่ดวงอาทิตย์เข้ามาตั้งฉากในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยนะครับ
ก็จะทำให้บริเวณนั้นจะเป็นจุดที่กลายเป็นร่องฝนต่อไป
นั่นก็หมายความว่าอีกหนึ่งเดือนข้างหน้านะครับในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ก็จะเป็นจุดที่จะมีฝนตกชุกแล้วก็เป็นจุดที่มีโอกาส
ถ้าหากมีพายุก่อตัวขึ้นก็จะเคลื่อนที่ผ่านในบริเวณดังกล่าวครับ
ดวงอาทิตย์จะมาตั้งฉากในบริเวณตอนกลางประเทศไทยกรุงเทพมหานคร
ในช่วงกลางเดือนหน้านะครับดังตารางที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้
แต่เนื่องจากว่าตอนนี้เป็นฤดูฝนนะครับความร้อนแรงของดวงอาทิตย์
เจอกับกลุ่มก้อนเมฆที่ค่อนข้างมากในระยะนี้อาจจะไม่ส่งผลต่อความร้อนมากนัก
แต่ถ้าหากวันไหนท้องฟ้าโปร่งอากาศก็จะร้อนเป็นพิเศษในระยะนี้นะครับ
และนี่ครับเป็นสิ่งที่ต้องมาย้ำเตือนกัน
นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้เนี่ยนะครับจุดที่จะได้รับผลกระทบเยอะหน่อย
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับก็เป็นจุดบริเวณที่มีการกระจายตัวของฝนต่อเนื่องมาจากบริเวณทางตอนบนของประเทศจีน
แล้วก็เลื่อนต่ำลงมานะครับแผ่กระจายปกคลุมในพื้นที่ภาคเหนือ
สังเกตว่าหลายพื้นที่เลยทีเดียวมีฝนตกชุกนะครับและ
จากนี้กระแสลมยังทำให้คลื่นในบริเวณทะเลอันดามันยังคงแรงต่อเนื่องด้วย
และนี่คือสิ่งที่มาย้ำเตือนกันในระยะนี้นะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ